คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้เพราะเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้เลยนะคะ
มีเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่
เกิดระเบิดภายในอู่ต่อเรือจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
มีผู้เสียชีวิตมีผู้ได้รับบาดเจ็บมีผู้ที่ศูนย์หาย
และบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง
ได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายไปด้วย
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
นี่คือเรือบรรทุกน้ำมันสมูทซี
ที่จอดซ่อมบำรุงอยู่ภายในอู่ซ่อมเรือ
ในพื้นที่ตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
และแรงระเบิดทำให้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้ๆ

เสียงดังไปไกลรัศมีเป็นสิบกิโลเลยนะคะ

เรามีหลายมุมนะคะแล้วก็มีภาพที่แชร์ในโลกโซเชียลด้วย
อีกมุมหนึ่งเก้านาฬิกาสิบนาที

แล้วเกิดแรงระเบิดคือ
เราจะเห็นว่าระเบิดอยู่หลายครั้งอะค่ะ

ก็โอ้โหลุกแบบรุนแรงมาก

มีภาพที่แชร์กันในโลกออนไลน์

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่อู่ซ่อมเรือ

คนงานกำลังซ่อมเรือกันอยู่นี่

นั่นค่ะต้องหนีตาย
แล้วที่ท่าเรือก็มีคนงานนะคะ

คือภาพนี้จะเห็นชัดเนอะพี่อุ๋ยคุณผู้ ชมค่ะครับ
เนี่ยคนงานนั่งทำงานกันอยู่

แปลว่าแรงระเบิดมันโอ้โห

เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองราย
เป็นชาวเมียนมานะคะแต่ทราบชื่อแค่เพียงหนึ่งราย
คือในทุยอายุสามสิบหกปี
สภาพก็คือกระเด็นไปไกลห้าร้อยเมตรอะค่ะ
เจ้าหน้าที่นำร่างไปที่วัดปากสมุทรที่ตำบลแหลมใหญ่
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายอยู่ในใต้ท้องเรือ
ยังไม่สามารถนำร่างออกมาได้เลยนะคะ
ยังไม่สามารถระบุได้ด้วยว่าชื่ออะไรนะคะ
มีคนเจ็บสี่คนค่ะเป็นชาวเมียนมาสองเป็นชาวมอนหนึ่งคนไทยหนึ่ง
และมีผู้สูญหายด้วยนะคะ สูญหายห้าคน
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูจากภาพมุมสูงจากโดรนแบบนี้ค่ะ
มีเรือดับเพลิงหนึ่งลำไปควบคุมเพลิงนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะล้อมเรือเอาไว้
มีการนำโฟมมาสนับสนุน แปดร้อย ลิตร เพื่อช่วยควบคุมเพลิง
มีภาพจากเพจ เฟซบุ๊ก สถานีดับเพลิงเมืองสมุทรสงคราม
จะเห็นว่าเพลิงบนเรือสงบแต่ก็ยังต้องฉีดน้ำฉีดโฟม
ไม่ให้ไฟปะทุขึ้นมาซ้ำอีกค่ะ ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนายสมนึกพรมเขียว
บอกว่าเรือบรรทุกน้ำมันนี้ไปจอดเพื่อซ่อมบำรุงเรือ
ในเรือมีน้ำมันเตา สองหมื่นห้าพัน ลิตร มีน้ำมันดีเซลค้างอยู่ สองหมื่น ลิตร
การควบคุมเพลิงยากมากนะคะ
เนื่องจากว่าน้ำมันตกค้างในเรือก็เลยต้องขอสนับสนุนรถดับเพลิงชนิดโฟม
จากหลายหน่วยงานมาช่วยควบคุม
ประสานกรมธุรกิจพลังงานให้ส่งผู้เชี่ยวชาญและส่งเครื่องมือมาช่วยด้วยค่ะ
สาเหตุสันนิษฐานเบื้องต้นแบบนี้ค่ะ
น่าจะเกิดจากการซ่อม กลาง เรือ แล้ว มีการ ออก เชื่อมเหล็ก ล่าสุดเนี่ยผู้เสีย หาย นะครับตอนแรกมี เจ็ดคน เจ็ด
แต่น้ำมันมันตกค้างอยู่ใช่ไหมคะ
พออ๊อกเชื่อมเหล็กเนี่ยมันมีประกายไฟเลยเกิดระเบิดขึ้น
ตอนที่ระเบิดมีคนที่ทำงานอยู่บนเรือสิบคน อยู่บนฝั่งสามสิบคนค่ะ
ตรงนั้นน่าจะอยู่กลางลำเรือ นะครับ ครับเพราะมันอยู่ผมสังเกตดูจากในน้ำนะนะครับแล้วก็สังเกตดูบนบกเนี่ยมันอยู่ที่หน้าสะพานเดินเรือ อันนี้ต้องรอพิสูจน์หลักฐานยืนยันแล้วครับนะว่าสาเหตุขึ้นจากอะไรครับ ตรงช่วง กลาง สรุปสาเหตุของการตอนนี้สิ่งที่ทางจังหวัดต้องเร่งดำเนินการคือเรื่องอะไรบ้างคะ ตอนนี้ลำดับจำเป็นเร่งด่วนที่สุดก็คือดับเพลิงให้ได้ก่อน
นะครับและหลังนั้นนี่ก็เรื่องของการค้นหาผู้ได้รับผลกระทบ
แล้วก็อาจจะมีพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบ
แต่ว่าดูแล้วเนี่ยขณะนี้สถานการณ์น่าจะคลี่คลาย
แต่ว่าก็ยังไม่อยู่ในสภาพที่ไว้วางใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์.

เจ้าหน้าที่บอกว่าควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้ว
คือช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
ประกาศให้ประชาชนกลับเข้าบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆได้แล้ว
ทีมชุดค้นหานักประดาน้ำยังต้องค้นหาผู้สูญหายนะคะ
ทั้งในเรือทั้งนอกเรือค้นหาเพิ่มเติมต่อค่ะ
คือตอนที่มีข่าวออกมาเนี่ยทุกคนตกใจแน่นอนนะฮะ
เพราะว่าตามข้อมูลบอกว่าเรือลำที่เกิดเหตุเป็นเรือบรรทุกน้ำมันนะฮะ
ท่านผู้ชมครับทางรองอธิบดีกรมเจ้าท่า
ซึ่งดูแลด้านความปลอดภัยนะครับนายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์นะครับ
บอกกับทีมข่าวของเรานะฮะบอกว่าเรือลำที่เกิดเหตุเป็นเรือบรรทุกน้ำมัน
แต่เข้ามาซ่อมแล้วก็มาเช็คระยะตามอายุการใช้งานนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้เข้ามาขนส่งสินค้าในเรือจึงไม่มีน้ำมันอยู่นะฮะ
จะมีก็เป็นน้ำมันเตาซึ่งเป็นน้ำมันที่เอาไว้เดินทางนะครับ
เป็นน้ำมันที่ทนความร้อนไม่ใช่วัตถุไวไฟ
เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจได้ว่าจะไม่มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นซ้ำอีกนะครับ
เรือลำนี้เขาแค่เข้ามาซ่อมทำนะครับไม่ได้เข้ามาขนส่งสินค้าแต่อย่างใดนะครับ
เพราะฉะนั้นเป็นเรือเปล่าแล้วก็สบายใจได้ว่าในในถังพวกนี้เนี่ยมันไม่มีสินค้าอยู่นะครับ

ก็จริงแล้วไม่มีนะครับเป็นเรือเปล่าเพื่อ เตรียมการเพื่อขึ้นอู่
ซึ่งเป็นวงรอบที่จะต้องขึ้นอู่ในระยะสองปีครึ่งนะครับ
บอกว่าทำงานอยู่แถวนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นมาก
ท่านบอกว่าอยู่โรงเรียนใกล้จุดที่เกิดเหตุก็ได้ยินเสียงดังมาก
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์
แล้วก็จะเล่าข้อมูลได้อย่างละเอียดนะคะ
นายอองเซียนตาอายุสามสิบสองปี อยู่ในเหตุการณ์คืออยู่บนเรือ
บอกว่าตอนเกิดเหตุกำลังดูดน้ำมันออกจากห้องเครื่อง
เพื่อจะทำการซ่อมบำรุงเรือ
มีน้ำมันอยู่ไม่เยอะเป็นลักษณะของน้ำมันตกค้างจากก้นถังอะค่ะ
แล้วได้ยินเสียงระเบิดเสียงดังมาก
ข้าวของอุปกรณ์พังเสียหายก็เลยตั้งสติ
รีบวิ่งออกมาจากตัวเรือแบบไม่คิดชีวิต
ตอนนั้นไฟลุกไหม้กลางเรือ
ตอนวิ่งหนีออกมาไม่ทันเห็นว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง
รู้แต่ว่าต้องวิ่งหนีตายต้องเอาชีวิตรอด
บาดเจ็บนะคะเนี่ยค่ะเขาให้ดูแผลเขาบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่สำคัญมากคือตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่มาก
เสียใจมากเพราะเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน

ยังไม่รู้ชะตากรรมของเพื่อนๆเลย
เรื่องนี้ที่กำลังดูดน้ำมันออก เอาน้ำมันออกจากเรือเนี่ยนะ ตอนนั้นพี่อยู่ตรงไหนของเรือ อยู่ห้องเครื่อง ตอนนั้นเนี่ยมันมีน้ำมันอยู่ในเรือเยอะไหม อ๋อเหลือเป็นน้ำมันที่ก้นถัง เพื่อที่จะเอาออกอืมแล้วตอนที่เกิดเหตุนี่คือมันเป็นยังไงขึ้น ครับ ครับ ห้องเครื่องครับ ไม่เยอะกันนิดเดียว ครับ ระเบิดขึ้นมาเลย ครับ อยู่ดีๆก็ระเบิดขึ้นมาดังมันเสียงดังยัง
ดังล่างเลย นี่นี่คงดกน้ำ

แล้วในตอนนั้นคือพี่ทำยังไง

เราได้คุยกับคนงานบนเรืออีกคนนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นช่างเชื่อมค่ะ

ทำงานอยู่ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นเลยกระโดดลงเลยนะคะ

ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าโดนเหล็กบาดที่มือแขนและขา
สาเหตุน่าจะเกิดจากประกายไฟของถังตัดแก๊ส
คนงานอยู่บริเวณกลางเรือกำลังตัดเหล็กอยู่

ประกายไฟไปโดนน้ำมันที่ตกค้างอยู่ในถังน้ำมันบนเรือ
ก็เลยเกิดไฟลุกไหม้และระเบิดนะคะ
ก็จริงแล้วตัวนายโยบอกว่ารู้สึกผิดปกติ
ตั้งแต่ขึ้นไปบนเรือแล้ว
เพราะว่ามันได้กลิ่นน้ำมันแบบแรงมากนะคะ
คือตอนขึ้นเรือไปกลิ่นมันแรงจนแทบหายใจไม่ออก
แล้วพอเกิดเรื่องนี่คือตกใจมากกลัวมาก
ทำงานมา สามสี่ ปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยค่ะ

ญาติผู้สูญหายนางมิเอมนอายุสามสิบเก้าคุยกับทีมข่าวของเราค่ะ
บอกว่าก็ผู้ที่ศูนย์หายที่เป็นญาติของเธอเนี่ย
เป็นชาวเมียนมานะคะสามคนเลย
ตอนแรกไปตามหาที่โรงพยาบาลค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ก็นึกว่าบาดเจ็บหรืออะไร ไม่เจอ
ถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็บอกไม่เจอ
สงสัยว่าอาจจะติดอยู่บนเรือหรือเปล่า
ด้วยความที่ว่าญาติของเธอทั้งสามคนทำงานอยู่ช่วงกลางเรือเลยค่ะคุณผู้ชม
คือทำหน้าที่ตักน้ำมันดูดน้ำมัน
แล้วจุดระเบิดคุณผู้ชมลองดูภาพที่ให้ดูไปคือมันกลางเรือเลย
ญาติของเธอทำงานกลางเรืออาจจะหนีไม่ทัน

ฟังเสียงญาติของผู้สูญหายนะคะ

โรงพยาบาลบอกว่าต้องรอที่นี่จะตายจะเป็นก็อยู่ที่โรงพยาบาล
ตอนนี้โรงพยาบาลก็ไม่มีแล้วบอกว่าเจอตัวแล้วหนูก็มาที่นี่

แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไปหาอยู่มันไม่เจอ
หนูคิดว่าเขาว่ามันน่าจะติดอยู่ในหลือหรือเปล่า
ทั้งสามคนนี้คือเป็นคนทำงานอยู่บนเรือ
ใช่ค่ะอยู่ในมนเรือนตรงกลางอะอยู่ในในมนเรือเลยมันก็
เขาก็มันตักน้ำมันอยู่ในถังน้ำมันบนเรือตรงนั้น

ใช่ดูดน้ำมันออกมันตรงนั้นหนูคิดว่าเขาเขาจะติดอยู่ในมือลือ
ส่วนแม่ครัวบนเรือค่ะนางเอียดอายุหกสิบหกปี
ทำงานเป็นแม่ครัวบนเรือมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ
พอถึงรอบเนี่ยก็ต้องมีการเช็คสภาพเรือก่อนจะออกไปขนส่งน้ำมันอีกครั้ง
ก็ล่องมาจากเกาะศรีชังที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ตอนเกิดเหตุนางเอียดบอกว่ากำลังซักผ้าอยู่
ได้ยินเสียงระเบิดดังมากจนเหมือนแก้วหูจะแตกเลยอะค่ะ
รีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอุปกรณ์เครื่องครัวคือเสียหายทั้งหมดนะคะ
ด้วยความตกใจก้าวขาแทบไม่ออกคือ

เอียดบอกว่าบนเรือมีลูกเรือที่เป็นคนไทยสิบเจ็ดคน
แต่เท่าที่รู้น่าจะรอดชีวิตทั้งหมด
ส่วนคนงานที่ขึ้นไปซ่อมเช็คสภาพเรือไม่รู้จำนวน
บางส่วนยังหาไม่เจอสภาพจิตใจป้าเอียดบอกย่ำแย่มาก

เรือคือเปรียบเสมือนบ้านเป็นแม่ครัวบนเรือมาเป็นสิบปีอะค่ะ
มันจุกในอกจนพูดไม่ออก

อยู่เมื่อก่อนนี้อยู่อีกลำหนึ่งแล้วหลังเขามาย้ายมาอยู่ลำนี้

ใช่ก็หม้อข้าวมันแตกอะนี่ทำไงอะ

มันไม่เคยเป็นอย่างนี้อยู่มาตั้งกี่สิบปีแล้วมันไม่มีอะ
หัวใจมันสลายมันเดินป้าลงมาคนสุดท้ายนะ

คุณป้าอยู่บนเรือมาสิบปีนะฮะ ค่ะ

ผู้ชมครับเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือบรรทุกน้ำมันนะครับ

เริ่มใบอนุญาตใช้เรือเมื่อ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
แล้วก็หมดอายุใบอนุญาตใช้เรือ สามสิบ พฤษภาคม สองพัน
ใช้บรรทุกผลิตภัณฑ์น้ำมันที่มีจุดวาบไฟต่ำกว่า หกสิบ องศาเซลเซียส
ประเภทเรือกลเดินทะเลเฉพาะเขตลำน้ำและทะเลนะครับ
ระหว่างจังหวัดตราดกับจังหวัดนราธิวาส
มีลูกเรือเป็นคนไทยทั้งหมดสิบเจ็ดคนซึ่งรอดชีวิตทั้งหมดนะครับ
เข้ามาจอดซ่อมบำรุงที่อู่ตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
เมื่อสิบสองมกราคมที่ผ่านมาบนเรือไม่ได้บรรทุกสินค้านะครับ
แต่มีน้ำมันเตากับน้ำมันดีเซลอยู่จำนวนสองหมื่นลิตร

ถ้าตามไทม์ไลน์นะครับแปดนาฬิกาคนงานขึ้นไปซ่อมแซมบนเรือบรรทุกน้ำมันสมูทซียี่สิบสอง
จากนั้นเก้านาฬิกาสิบนาทีของวันนี้นะครับ
เรือบรรทุกน้ำมันลำนี้เกิดการระเบิดขึ้น
นาฬิกาสิบห้านาทีทางตพของจังหวัดสมุทรสงคราม
รับแจ้งเหตุก็มาพร้อมกับรถดับเพลิงแล้วก็เรือดับเพลิงนะครับเพื่อเข้ามาควบคุมเพลิง เวลา สิบนาฬิกานายสมนึกพรหมเขียวผู้ราชการจังหวัดสมุทรสงครามสั่งอพ
ยพชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงออกจากพื้นที่นะฮะ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทียังคุมเพลิงไม่ได้
จนมาถึงสิบห้านาฬิกานะครับที่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เวลา สิบหกนาฬิกาก็สามารถยืนยันชัดเจนว่า
เพลิงสงบนะครับไม่เกิดการประทุอีก
เจ้าหน้าที่ก็ประกาศให้ชาวบ้านสามารถกลับเข้าบ้านเรือนได้
แล้วก็ส่งทีมชุดค้นหาและนักประดาน้ำ
ไปค้นหาผู้สูญหายเพิ่มเติม
ทั้งในเรือแล้วก็พื้นที่รอบเรือครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปสำรวจพื้นที่โดยรอบกันหน่อยนะคะ
บริเวณดังกล่าวเนี่ยก็จะมีบ้านเรือนประชาชนอยู่จำนวนไม่น้อย
จะมีชุมชนนะคะเป็นบ้านชุมชนชาวเล
คุณสุชาดานักข่าวของเราไปดู
ได้รับความเสียหายไปหลายหลังเลยนะคะ
อย่างเช่นบ้านของในแสงอายุหกสิบสอง

เสาบ้านแตกร้าวฝ้าเพดานพังเสียหาย
หลอดไฟฝ้าในห้องนอนคือพังถล่มลงมา
หลังคาทะลุเป็นรูประตูหน้าต่างพังเสียหายหลายจุดเลยนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าบ้านเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเนี่ย
ยังดูสีแบบยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย
ตอนเกิดเหตุยังดีนะลุกออกจากที่นอนแล้วมานั่งดูทีวีอยู่หลังบ้าน
ไม่อย่างนั้นนะโอ้โหในห้องนอนคือฝ้าพังถล่มลงมาค่ะ
ควันไฟพุ่งน่ากลัวมาก
ก็กลัวว่าโครงสร้างของบ้านจะได้รับผลกระทบหรือเปล่า
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยตรวจสอบให้หน่อยค่ะ ตูมแรกอะ ผมนึกว่าอะไรอะไรระเบิดก็ไม่รู้ หันไปดูมันเป็นเปลวเปลวเปลวฟันขึ้นมาแล้ว
ส่วนบ้านที่รับความเสียหายอีกหลังหนึ่งที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยคือนายสถาพรอายุหกสิบห้านะคะ

แล้วก็บอกว่าตอนนั้นคนในบ้านตกใจมาก
สุนัขเนี่ยโอ้โหวิ่งนะคะ
แรงระเบิดมันบ้านสั่นเหมือนบ้านจะพัง
หลังคาบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กระเด็นมาโดนบ้านหลังของคุณสถาพรนะคะ

ก็ไม่รู้จะยังไงว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมาช่วยหน่อยได้ไหม
เอาจริงแล้วเนี่ยนายสถาพรบอกว่าได้มีการทำประชาพิจารณ์
ประชาชนแถวนั้นทำเรื่องร้องเรียนไปตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว
อู่เรือตรงนี้ค่ะทำให้ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้เดือดร้อน
คือก่อนหน้านี้มันจะมีปัญหาเรื่องเสียง
อู่เรือตรงนี้เสียงดังทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
มีปัญหาเรื่องกลิ่นกลิ่นสี
เรือที่ไปซ่อมตรงอู่ตรงนี้กลิ่นมันเหม็นรบกวนชาวบ้านมาก
แล้วสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรือระเบิดเลย
บ้านของชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนไปหลายหลังเลยค่ะ
ปั้งแล้วผมก็ตกใจตื่นมาผมก็ลุกขึ้นมานี่แหละ
มันก็พังหมดแล้วประตูซ่องมันก็ล่วงมาเลยครับ
พอตูมแรกมันพังตรงนี้มันพังก่อน ผมก็เลยรีบออก
พอกลับเข้ามาอีกทีอีกตูมนึงมีเหล็กแล้ว
คือช่วงจะเปิดประตูเนี่ยครับล่วงมาเลยครับ

ใช่ไม่ได้ทันหันมองด้วยเพราะผมนึกว่าอะไร
นอนตกใจข้างในไม่รู้เรื่องนะมันปั้งมันพังเลย
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
รายชื่อผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ล่าสุดนะครับ
เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ก็มีนายทุยอายุสามสิบหกปีเป็นชาวเมียนมานะครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับอยู่ระหว่างการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ยังไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ ผู้บาดเจ็บมีอยู่สี่คนนะครับ
เป็นช่างเชื่อมบนเรือนะฮะก็คือนายวิเทอายุสามสิบห้าปีชาวเมียนมา
นายยาชายุสี่สิบปีเป็นชาวมอนนะครับนายอ่าวอายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวเมียนมา
และนายสมพงษ์ใจวิถีอายุสามสิบสามปีเป็นคนไทยนะครับ
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็กลับบ้านได้แล้วหนึ่งคนนะครับ
ขณะนี้ยังมีผู้สูญหายอีกหกคนนะฮะตรงนี้แหละฮะน่าเป็นห่วงนะครับ
ก็คือนายวิเชียนบุญเลิศนายอาโกนะฮะนี่เป็นชาวเมียนมา
นายโซก็ชาวเมียนมานายชอมินนายตีละแล้วก็นายดูเป็นชาวเมียนมาทั้งหมดนะฮะ
ยกเว้นคุณวิเชียนที่เป็นคนไทย หกคนนี้ยังสูญหายนะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับปฏิบัติภารกิจในการระดมดับเพลิง
ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ยุติภารกิจแล้วนะครับ
เพราะว่าเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาได้มีการควบคุมเพลิงไว้ได้
แต่สำหรับภารกิจในการค้นหาผู้สูญหายตอนนี้ยังคงปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะครับ
เนื่องจากว่ายังไม่พบผู้สูญหายในอีกห้าคนด้วยกัน
ซึ่งในตอนนี้ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งบนบกที่ขึ้นไปค้นหาภายในตัวเรือ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ชุดนักประดาน้ำที่ค้นหาบริเวณโดยรอบเรืออีกด้วยครับ
สำหรับภารกิจในการค้นหาผู้สูญหายนะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมานายสมนึกพรม
เขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามได้ลงพื้นที่พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดเผยว่าสามารถควบคุมเพลิงได้ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
แต่ยังส่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำค้นหาทั้งในตัวเรือและนอกตัวเรืออีกด้วย
ซึ่งรายงานมาว่าขณะนี้นะครับพบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายรวมเป็นสองรายนะครับ
อยู่ระหว่างการกู้ร่างออกมาจากตัวเรือซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ออกหนังสือคำสั่งระงับใช้เรือสมุทร ซี ยี่สิบสอง
รวมถึงออกหนังสือคำสั่งห้ามใช้ท่าอู่เรือรวมถึง พร้อมเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องให้ข้อเท็จจริงที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรสงครามในวันที่ สิบแปด มกราคมนี้นะครับ
เบื้องต้นทางจังหวัดและส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งที่จะสำรวจความเสียหายบ้านเรือนของประชาชนเพื่อให้การช่วยเหลือและก็เยียวยาต่อไป
โดยความเสียหายเบื้องต้นพบว่าบ้านเรือนในพื้นที่ตำบลแหลมใหญ่จำนวน หกสิบ หลังคาเรือนนะครับ แล้วก็ตำบลบางจะเกรงจำนวน สิบเอ็ด หลังคาเรือน
ส่วนผู้บาดเจ็บนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณด้านหน้าบอร์ดนี้นะฮะมีการเขียนสรุปยอดผู้บาดเจ็บไว้ตอนนี้เนี่ยมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยอยู่ในอาการสีเขียวทั้งหมดสี่รายนะครับที่สามารถช่วยเหลือได้ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าวันนี้แล้วก็มีเคสสีดำก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยจำนวนสองคนด้วยกันแล้ว

ช่วงตั้งแต่เที่ยงไปมันจะมีเปอะมาเขาเรียกการระเบิดกับการประทุขึ้นมาก็ก็เราต้องใช้โฟมครับในการดับก็ก็สามารถดับได้ช่วงประมาณสัก บ่ายสามโมงครึ่งนะครับพอดับได้แล้วเราเจอผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับแต่ว่าผู้เสียชีวิตอยู่ที่พื้นท้องเรือซึ่งมันมีอุปสรรคว่าเราเราไม่สามารถลงไปได้เราก็ต้องร้องขอเรื่องชุด

อุปสรรคในการที่จะ search หานะครับ ก็จะมามาบาดตัวเจ้าที่เอง ครับคาดว่าภารกิจในการค้นหาวันนี้เนี่ยคิดว่าจะปฏิบัติภารกิจในการค้นหาถึงกี่โมงหรือว่าอะไรยังไงพี่ วันคือคืนนี้น่าจะ ปฏิบัติจนจนเราไม่สามารถที่จะดำดำน้ำต่อได้ก็เนื่องจากกระแสน้ำนะก็น่าจะอีกประมาณสักสามชั่วโมงถึงประมาณถึงเที่ยงคืนแล้ว
มีของมูลนิธิร่วมกระตันยูนะครับที่ลงมาช่วยในการค้นหาชุดประดาน้ำ

ที่กำลังเตรียมความพร้อมที่จะไปสลับเปลี่ยนหมุนเวียน
กับเจ้าหน้าที่ชุดนักประดาน้ำที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้างาน
ขณะนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติงานอยู่
ก็จะขึ้นฝั่งมาแล้วก็ให้ชุดนี้กลับลงไปเปลี่ยน
ส่วนอีกหนึ่งผู้สูญหายที่อยู่บนตัวเรือนะครับเจ้าหน้าที่จะต้องประเมินว่าน้ำมันที่อยู่บนเรือเนี่ย
มีความเย็นพอหรือยังที่จะเข้าไปนำร่างขึ้นมา
นี่เป็นบรรยากาศสดที่อบตแหลมใหญ่จังหวัดสมุทรสงคราม
อภิวสุยานางรายงานจากอบตแหลมใหญ่ครับ
ค่ะขอบคุณคุณบอมอภิวัตและทีมข่าวด้วยค่ะ
เดี๋ยวดูความคืบหน้ากันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับดู
ร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก